คุณผู้ชมฮะมาติดตามความคืบหน้าของเหตุสลดนะฮะ
เหตุที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งก็กำลังเดินออกจากโรงเรียน
แล้วก็จะเดินไปหน้าโรงเรียนแล้วปรากฏว่า
มันมีเศษของพลุตะไลที่จุดอยู่ในงานศพวัดใกล้เนี่ยนะครับ
มันอยู่บนท้องฟ้าแล้วมันตกใส่กลางกระหม่อมของน้อง

วันนี้มีการเปิดภาพจากวงจรปิด
ให้เห็นจังหวะที่น้องโดนเศษตกใส่ศีรษะ
และน้องเนี่ยล้มทันทีนะครับไปดูภาพเหตุการณ์กันนะครับ
นี่นี่นี่สามคนนั่นแหละ นี่ครับคุณผู้ชมจังหวะนี้เลย
คือวินาทีชีวิตจริงนะครับ

คือน้องผู้บาดเจ็บเด็กหญิงนัชชาสวัสดี
แล้วก็หรือว่าน้องมิ้วอายุสิบปี
นักเรียนชั้นปสามของโรงเรียนอาจวิทยาคาร

คือพอมันร่วงลงมาน้องสุดเลยนะ
น้องซุดน้องร่วงกับพื้นทันทีเลยนะครับ
เพราะโดนเต็มกลางกระหม่อมเลย
ส่วนเพื่อนอีกสองคนได้รับบาดเจ็บแล้วก็วิ่งหนีไป
คือตอนนั้นเด็กไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ร่วงหล่นมาจากท้องฟ้านะครับ

สิ่งที่ร่วงลงมามันมีควันด้วย
แล้วก็ตกลงมากลางศีรษะของน้องเลย
เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดนะครับ

เพิ่งจะเปิดเผยออกมาใหม่ล่าสุดเนี่ยนะครับ

ภายในโรงเรียนอาจวิทยาคารตะบนตะคุ
อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ก็เจ้าหน้าที่รีบพาตัวน้องส่งโรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็มีการพบหลักฐานก็คือเนี่ย

ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางห้านิ้วนะครับ
แล้วก็รู้เลยว่าเป็นการจุดตะไลหรือว่าจุดพลุ
มาจากงานศพที่วัดหน้าพระธาตุ

ทีนี้ครับพ่อของน้องมิ้วก็เปิดเผยมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
บอกว่าทางแพทย์ของโรงพยาบาลมหาราช
อาการยังโคม่าอยู่นะครับไม่รู้สึกตัว

พบว่าศีรษะถูกเศษไม้ของบ้างไฟเล็ก
ทิ่มเข้าไปในกระโหลกศีรษะเลยคุณ
เซนนะเนอะ อ๋อลึกประมาณสิบเซน

บอกให้ครอบครัวทำใจน้องอาการหนักมาก
ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับทางพ่อก็บอกว่า
ไม่อยากโทษเลยว่าเป็นความผิดของใคร

ก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกฎหมายแหละครับ
ยาตอนนี้อยู่ได้ กับยากระตุ้นหัวใจแล้วก็ เครื่องช่วยหายใจ ถ้าว่า
เนี่ยฮะพ่อก็เล่าว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะ
อย่างพอจุดพลุขึ้นไปแล้วแล้วก็มันขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้าแล้ว

เพราะว่าช่างคนที่เขาจุดคือเขาบอกว่าจริงจริงอะ
เขาหันปลายหัวที่มันจะไปมันจะพุ่งไปที่ทุ่งนา

มันก็เลยหันหัวกลับมาแล้วก็มาตรงโรงเรียนมาโดน

แต่มันเรื่องแบบนี้มันเอาแน่เอานอนไม่ได้ล่ะคุณ

ทีนี้ครับนางพัชรีช่วงจะโป๊ะนะฮะ
เปิดเผยกับทีมข่าวของเราเมื่อเช้านี้นะครับบอกว่าน้องมิ้วเป็นลูกสาวคนเดียว
ยังรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้นะครับ
ส่วนคนที่จุดบ้างไฟทั้งสองคนเนี่ยรวมไปถึง
ญาติพี่น้องของคนจุดบ้างไฟในงานศพนะครับ
ก็ได้เข้ามาพูดคุยขอโทษกับครอบครัวของเธอแล้ว
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ยอมรับความผิด
แล้วก็ยืนยันจะรับผิดชอบทุกอย่างนะครับ
ผู้เป็นแม่ยังบอกว่าเหตุการณ์นี้ฝากไปถึงผู้ที่จุดพลุ
จุดบ้างไฟจุดตะไลไม่ว่าจะงานไหนก็ตาม
รวมถึงงานศพด้วยอยากจะขอให้ยกเลิกการจุดไปเลยได้ไหม
เพราะไม่อยากเห็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวใครอีก
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงเนี่ยนะคะในงานนี้เขาก็จะจุดพลุกันเป็นพลุแบบใหม่คุณ
ที่มันมีแค่แบบเป็นแสงเป็นประกายข้างบน
ไม่มีเสียง ไม่มีเศษไม่มีเศษอะไรล่วงลงมา
แต่ว่าไอ้รอบนี้ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไม่ยอมใช้พลุอันใหม่แล้วก็เอาพลุตะไลมาจุด
มันก็เลยมีเศษไม้ร่วงลงมาแบบนี้ ชุดแบบใหม่จะเป็นแบบว่า
ไม่มีเสียงไม่มีเศษหล่นลงมาแต่คราวนี้ยังเป็นพลุตะไลแบบเก่า

ว่าการจุดพลุในงานศพหรือว่างานเผา
เพื่อที่จะส่งดวงวิญญาณขึ้นสู่สวงสวรรค์

พันธ์ตำรวจเอกชะนัดกวีขาวฉลาด

ตอนนี้พนักงานสอบสวนได้เรียกผู้ก่อเหตุจุดพลุ
ทั้งหมดสามคนมาสอบปากคำแล้วนะครับ
โดยสองคนเป็นญาติของผู้เสียชีวิตในงานศพนะครับ
ส่วนอีกคนนึงก็เป็นเพื่อนของญาติผู้เสียชีวิตนะครับ

ก็เศร้าโศกเสียใจกับการสูญเสียญาติ
แล้วก็กำลังมีการจัดงานศพอยู่แล้วล่ะ
แต่มันเกิดเหตุการณ์ซ้ำซ้อนแบบนี้ขึ้นอีกนะครับ
ทั้งสามคนก็เข้าใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และทั้งสามคนยอมรับว่าบ้างไฟที่นำมาจุด
เป็นของเพื่อนของญาติผู้เสียชีวิต
ซื้อมานานแล้วสำหรับใช้ในงานอื่น
แต่ว่าในงานอื่นไม่ได้ใช้ก็เลยเก็บเอาไว้
เพิ่งจะนำมาจุดในครั้งนี้เพื่อไว้อะไรแก่ผู้เสียชีวิตนะครับ

จุดครั้งแรกมีผู้ร่วมจุดสามคน

มันก็เลยเหลืออีกสองบ้างที่ยังจุดไม่ติดนะครับ
ต่อมาทางญาติอีกสองคนก็เลยเอาไอ้สองบ้างเนี่ย
มาจุดซ้ำอีกแล้วมันติดหนึ่งบ้าง

ก็เลยคาดว่าไอ้บ้างไฟที่จุดใหม่ล่าสุดหนึ่งบ้าง

เป็นบ้างที่มันมีเศษตกลงมาใส่หัวน้องมิ้ว
ส่วนไอ้บั้งที่ห้ามันจุดไม่ติดอยู่แล้วนะครับ
บ้างแรกมันน่าจะไปในทิศทางที่ปลอดภัย

เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ

ดำเนินคดีกับชายทั้งสองคนที่จุดพลุ
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสนะครับ
ทีนี้ครับทางนายอำเภอปักทงชัย
ก็ลงพื้นที่ไปให้กำลังใจกับครอบครัวของน้องมิ้วผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
โดยนายอำเภอบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทางผู้จุดพลุไม่ได้ขออนุญาตในการจุดนะ
ดังนั้นจึงอยากจะฝากเตือนถึงพี่น้องประชาชนทุกคนเลย
หากมีงานอะไรและมีความจำเป็นจะต้องจุดพลุตะไล
ขอให้ดำเนินการขออนุญาตกับทางอำเภอ
กรมการปกครองให้ถูกต้องตามกฎหมายก่อน
เพราะเจ้าหน้าที่ก็คงต้องไปตรวจสอบเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ด้วยนะครับ

ทางนายอำเภอจึงต้องให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะดำเนินการไปตามกฎหมายด้วยนะครับ
เราก็ยังลุ้นปฏิหารให้เกิดขึ้นกับน้องมิ้วด้วย
ให้อาการหายดีไวนะฮะ